ผัวเมียค้ายาตำรวจบุกเข้าไปจับกลุ่มเลยฮะ
ตำรวจต้องใช้วิธีในการถีบประตูเข้าไปถึงสองชั้นเลยนะ
ถีบไปถึงห้องที่เขาซ่อนตัวอยู่จนสามารถควบคุมตัวได้

นะฮะ
นอนไปนอนไปนอนไป มือขึ้นมือขึ้น มือขึ้น มามา มือขึ้นมือขึ้น ลุกไปลุกไป ออกเลยเหรอ เออครับนี่ออกเลยครับ มีเสียงลาดนะ
นี่แหละฮะถีบสองชั้นนะฮะไม่ได้ถีบคนนะคุณ

เพื่อไปบุกจับนะครับนี่ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งนะฮะในพื้นที่ของสพเมืองชนบุรีนะครับ
คือตำรวจชุดสืบสวนของสพเมืองชมบุรีนะฮะ

บอกว่ามีพ่อค้ายาบรายสำคัญมากบดานอยู่ในนี้
พอเข้าไปถึงนะพบอีกฝ่ายขังตัวอยู่ในห้องนะครับ
ก็เลยต้องถีบประตูเข้าไปถึงสองชั้นรวบตัวได้คาห้องพักครับ
ปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นที่ห้องเช่าย่านถนนเปรมใจราช
ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะฮะ
เรื่องต้นตำรวจสามารถจับกลุ่มได้ทั้งผัวทั้งเมียเลย
ก็คือนายสุริยันหรือว่านายเออายุสี่สิบปี
แล้วก็นางสาวมาริกาอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
ตรวจค้นภายในห้องพักเนี่ยพบของกลางเป็นยาบ้าเป็นหมื่นเม็ดเลยคุณ

ยังมียาไอซ์อีกน้ำหนักถึงสองร้อยสามกรัมนะครับ
มีอาวุธปืนด้วยคุณตำรวจก็เลยต้องทำงานอย่างรวดเร็วไงคุณ

ต้องถีบเข้าไปนะฮะเพื่อให้ถึงตัวของผู้ต้องหาให้เร็วที่สุด
เพราะผู้ต้องหามีอาวุธปืนไทยประดิษฐ์จำนวนหนึ่งกระบอกนะครับ
สุดท้ายควบคุมตัวสองผัวเมียนี้ไปสอบสวน
รับของกลางแล้วก็มาพักอาศัยอยู่ในจังหวัดชนบุรี
เพื่อจำหน่ายของกลางให้แก่กลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่
หรือว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวนะฮะ
ก่อนหน้านี้เคยรับโทษในคดียาเสพติดติดคุกมาแล้วสิบปีคุณ
จะพ้นโทษหกเดือนกระทั่งมาถูกจับกลุ่มครั้งล่าสุดอีกนะครับ
สารวัตรสืบสวนสพเมืองชมบุรีระบุว่าจับกลุ่มผู้เสพในเขตอำเภอเมืองชมบุรี
จนกระทั่งได้ทราบเบาะแสถึงตัวนายสุริยัน
ก็เลยเร่งบุกจับเพราะว่าเกรงว่าจะไหวตัวทันแล้วหลบหนี
เบื้องต้นส่งตัวให้สพแสนศุกร์ดำเนินคดีเพราะว่าเป็นพื้นที่ในการสอบสวนนะครับ